เรื่องที่สามารถทำเงินได้

จะพาไปดูกันหน่อยกับใบไม้ครับ
ใบไม้ที่หลายคนเห็นว่าไร้ค่า
แต่พ่อหนุ่มคนนี้นำมาสร้างรายได้

ติดตามเลยนะครับในช่วงของเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่

เกษตรกรคนรุ่นใหม่เพาะพันธุ์ต้นไม้ขายสร้างรายได้
แล้วยังศึกษาด้วยว่าต้นไม้ชอบปุ๋ยแบบไหน

ใบไม้อะไรต่อยอดแล้วสร้างรายได้งามได้ด้วย

ชวนชาวตลอดข่าวมาที่ร้านมนตรีสวนป่า
ตำบลชำแหละอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
มาพบกับเจ้าของร้านซึ่งเป็นเกษตรกรคนรุ่นใหม่
นั่นก็คือน้องอัฐกรเอี่ยมเจริญอายุสามสิบปี
อัฐกรเขาขายพันไม้ขายมานานตั้งห้าปีแล้วนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นพันไม้เศรษฐกิจอย่าง
ไม้ผลไม้ประดับไม้หอม
รวมไปถึงบอนสีและไม้กระถางต่างครับ
เพาะพันธุ์ต้นไม้มาเยอะจนต้องศึกษาว่า
การบำรุงดินให้พันธุ์พืชเจริญเติบโตให้รวดเร็วและแข็งแรงต้องทำอย่างไร
ธรรมชาติมันผลิตได้ของมันเองแต่เราก็ตักตวงผลประโยชน์
น้องอัตกรก็เริ่มทำแบบนี้เลยครับ
ตระเวนเก็บกวาดใบไม้แห้งอย่างใบก้าปู
รวมไปถึงยังรับซื้อด้วยนะครับ

รับซื้อใบก้าปูด้วยก็เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยนะครับ
ส่วนปุ๋ยใบไม้น้องอัฐกรเขาขายทางออนไลน์เป็นหลักครับ
จนสามารถสร้างกำไรได้ถึงเดือนละ
หลักแสนบาทเพราะลูกค้านิยมซื้อปุ๋ยหมักใบก้ามปู
และดินผสมใบก้าปูที่ช่วยในการขับสีของใบพืชให้เข้มขึ้นนั่นเองครับ
ที่ดูความต่างเขาอันนี้เราใช้ดินธรรมดาครับ

ส่วนเทคนิคบำรุงดินเพิ่มแร่ธาตุไนโตรเจน
ทำได้โดยการนำใบก้ามปูไปโรยตามโคนต้นไม้
หรือจะนำไปเป็นส่วนประกอบของการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสด
ก็จะทำให้พันธุ์ต่างเจริญเติบโตได้รวดเร็วและแข็งแรงครับ
เกษตรกรรุ่นใหม่อย่างน้องอัฐกรก็ทำเงินได้ทุกเดือน
ด้วยการทำเองขายเองแบบนี้เลยครับ

จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ